เป็นห่วงว่าเสียใจกลัวว่าบนเวทีจะสนุกได้เต็มที่ ไหมอะไรอย่างงี้ อืมก็พยายามทำเต็มที่ที่สุดครับ
ก็ เอ่อส่วนใหญ่ผมผม
ผมก็ใช้ใจนำอยู่แล้วเวลาแบบเวลา เวลาจะสนุกมันก็ไปสนุกได้
เวลาจะมีความสุขก็ไปมีความสุขได้ผมก็
แต่จริงๆอยู่กับเพื่อนๆทั้งทั้งสามคนเนี่ยมันเป็นมันเป็นกลุ่มคนที่พาเรา พ้นน้ำมาตลอด
เวลาอยู่กับมันก็มีความสุขเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความสนุกสนานอยู่แน่นอนครับ
ค่ะพี่ว่าอันหนึ่งสำคัญที่สุดก็คือเราทุกคนเป็นความเป็นมืออาชีพอะค่ะ
แต่หน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบที่เรามีกับคนดูของเรา อันนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
เพราะฉะนั้น พี่เชื่อว่า นักแสดงทุกคนหรือนักร้องทุกคนเวลาขึ้นเวทีทุกคนก็มีเรื่องในใจด้วยกันทั้งนั้น
แต่หน้าที่ของเขาคือการสร้างความสุขให้กับคนอื่น
ในแง่ของพวกเรากันเองนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คือบัตรหมื่นใบเนี่ยก็เหลือแบบน้อยมากจ
เพราะฉะนั้นหมายความว่ามีคนจำนวนมากที่ที่อยากสนุกแล้วก็อยากดูพวกเรา
เพราะฉะนั้นเราต้องรับผิดชอบในความคาดหวังของพวกเขา
นั่นคือโจทย์ที่สำคัญที่สุดเหนือกว่าสิ่งอื่นใดที่มันเป็นอยู่ตอนนี้
อ๋อหมายถึงว่าจะดูแล โอ้ไม่ต้องห่วง แต่ว่าต้องบอกได้เลยว่าสนุกแน่นอนครับสนุกสนุกคือจริงๆแล้วว่าทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นบนเวทีอะ ถ้าถ้ามองในเรื่องของความ
ได้เยอะเลยล่ะ

อย่าติดมึงนะ
ก็ไม่แน่ค่ะว่าจากวันนี้ไปถึงกว่าจะถึงวันโชว์อาจจะมีเรื่องอื่นมาอีก

คือคือผมก็ยัง เอ่อ เขาเรียกอะไรมันยัง
ก็จะมีความ มีความสนุกสนาน

แต่ว่ามันก็มีจังหวะดาวของมัน
ซึ่งเอาจริงผมก็ต้องแบบตอนนี้ก็จะมีนัดมีนัดกับหมออยู่
เหมือนกันครับ ว่าแบบมันมันมันจำเป็นต้องแบบต้องฟื้นฟูในในลักษณะที่มันลึกขึ้นอะไรอย่างเงี้ย

เราก็ทำจริงๆคนที่ปรึกษาที่สำคัญในช่วงแรกเลยก็คือพี่ชอนนี่แหละครับ
ก็เป็นคนที่ให้คำปรึกษา อยู่เสมอ
แล้วก็ แต่ละคำปรึกษาเนี่ยมันก็เป็นคำปรึกษาที่ใช้ใช้งานได้จริงๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าอย่างน้อยก็อุ่นใจว่าคำปรึกษาจากจากผู้ใหญ่
ท่านนี้เนี่ยเขาไม่เคยคิดจะทำร้ายเราอยู่แล้ว ก็ก็
ก็เลยผ่านจุดนั้นมาได้บ้าง
มันก็ต้องมีการแบบซ่อมแซมความรู้สึกที่
เดียวมันเป็นความรู้สึกของคนรอบข้างของแบบ
ของคนที่เราเจอแล้วก็คนที่ ประสบเห

ก็ขอบคุณครับ อ๋อโทษโทษโทษ ช่วยช่วยได้ได้ได้ได้
ไม่เราเราเราพูดไง

แต่เพียงแต่ว่าพอมันผ่านมาแล้วเนี่ยมันก็มันก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ

อืมพูดดีเนาะ จุ๊บ
คือจริงทางค่ายเนี่ยก็ไม่ก็อยากจะพยายามปล่อยแล้วนะครับผม
ตอนนี้มัน อาจจะมีติดปัญหาอยู่นิดหน่อย

เขาคุยกันแล้วว่าใกล้ๆแล้วครับ
คือโดยตัวงานที่แบบเป็นงานที่จ้างอะไรอย่างนี้ครับไม่มีผลครับ
แต่ว่า โดยส่วนตัวเราเรารู้สึกว่า มันมีผลบ้างทางด้านแบบจิตใจ
แบบบางทีแบบขึ้นไปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยคือ
มันเป็น มันเป็นการเปิดประตูเรา
คือเวลาเราร้องเพลงมันมันเป็น มันเปิด หัวใจเราอะพอ
พอถ้าสัมภาษณ์อย่างนี้ผมก็ไม่ต้องเปิดมันมาก
แต่ว่าพอร้องเพลงมันพอเปิดไปแล้วมัน มันปิดไม่ได้
บางทีเราก็จะดาวน์กับการแบบเล่นโชว์หรือร้องเพลงไป
หมายถึงในช่วงนี้นะ เราเราเลยจำเป็นที่ต้องแบบ
เราคิดว่าเราจำเป็นต้องหาแบบจิตแพทย์
ไม่ทั้งหมดครับแต่หมายหมายถึงว่าเราเรารู้เราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำมันในรูปแบบไหนแล้วก็ไม่รู้ว่า ทำไปแล้วมันดีหรือไม่ดีแล้วก็ทุกคำพูดที่อยู่บนเวทีมันกลายเป็น มันกลายเป็นถูกจับจ้องไปหมดอะไรเงี้ยอย่างตอนนี้ที่เราตอบคำถามอยู่เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าคำคำตอบผมไปกระทบกับใครหรือมันไปกระทบจิตใจใครที่ดูอยู่อะไรเงี้ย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

ตอนนี้บัตรมีนิดหน่อยที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะ ขอบคุณมาก ๆ จริง ๆ นะคะ
สนุกแน่นอนใช่ไหมบอกเลย confirm เฮ้ย เออสนุกนะ สุดยอดแหละ แล้วไม่ต้องห่วงจ้า

ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคน